โจรคนร้ายเนี่ยบุกยกเขายกเขาหมดเลยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเพชรไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นเงินสด
หายเกลี้ยงสี่ล้านบาท นครปฐมฮะ โอ้ย
บ้านของเศรษฐีคนหนึ่งแต่เศรษฐีท่านเนี้ย
ตามรายงานบอกว่าเขาไม่ได้เอาเงินไปฝากในธนาคาร

บ้านหลังหนึ่งนะหมู่เก้าตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพราน
กระจกกระเจิกแตกยับเยินเสียหายไปหมดเลย
แต่ที่สำคัญตรงนี้ตู้เซฟตู้เซฟเนี่ยโดนทุบ

อ่าก่อนจะโดนทุบโดนเครื่องตัดเหล็กก่อน

ค่ะ มาตั้งใจแสดงว่ามันไม่ได้เข้ามาครั้งเดียว

กลับไปอีกทีไปเอาอุปกรณ์กลับมาอีกครั้ง

เข้าใจว่างานนี้คนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนฮะ

คงไม่ใช่ใช้เวลาระยะเวลาอันสั้น
ในการขโมยข้าวขโมยของอะไรหายไปบ้าง

แต่ตู้เซฟสำคัญมากเงินสดสองล้าน
ทองแท่งทองรูปภัณฑ์สิบห้าบาท
เอาสองหมื่นเก้าคูณเข้าไปสี่แสนกว่า

เพชรสร้อยคอต่างหูแหวน
พระพุทธรูปปางสุโขทัยหน้าตักเก้านิ้วหายไป
เหรียญวัตถุมงคลพระเครื่องพระเลี่ยมทอง
เกลี้ยงเลยฮะรวมเบ็ดเสร็จประมาณการแล้วกัน

รวมประมาณการที่หายไปเนี่ยสี่ล้านกว่าครับ
คุณทิพวันธรรมเสถียรสุขอายุหกสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของโรงงานกล่องกระดาษอยู่ที่กระทุ่มแบนด้วย
เป็นเจ้าของบ้านด้วยเป็นเจ้าของตู้เซฟด้วย
ลมแทบจับกับการเจอเหตุการณ์ครั้งนี้
เดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงคุณทิพวัน
มาถึงป้าก็จะเป็นลมเพราะว่าเซฟของป้านี่
เข้าไปในห้องเนี่ยเซฟนี่เละหมดเลย
เจาะจงมาเอาที่เซฟเอาทรัพย์สินป้าไปหมด
แล้วป้าก็ไม่ได้อยู่หลายเดือนเพราะว่าสามีป้าป่วย
ทรัพย์สินที่ได้ไปก็มีมีเงินสด มีเงินสดก็เยอะอยู่
มีทองมีทองมีเพชรก็เยอะอยู่ค่ะ
เพราะว่าป้าเป็นคนที่ไม่ได้เข้าแบงค์เอาเงินไว้ในบ้าน
ป้าก็หมดตัวแล้วบ้านปลายชีวิตของป้า
เก็บมาทั้งชีวิตป้าก็เลยหมดตัวเลย
คนร้ายมันยกเขาไปหมด
ยกเขาอลังการเพชรทองเงินสดหมดไปสี่ล้านกว่า
เก็บมาทั้งชีวิต กะจะใช้บั้นปลายชีวิตแล้วดูสิ ทั้งชีวิตฮะ
สี่ล้านหายเกลี้ยงเลยทำทำงานมาตลอดทั้งชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้คือไม่ได้หลับจนแบบหลับจนสนิทจนขนาดนั้น
คือไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วก็นานทีจะมาบ้าน
มาเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคมยังไม่มีปัญหา

เพื่อนบ้านค่อยกระแสมาว่าพี่บ้านชั้นบนของพี่เนี่ย

กระจงกระจกหายไปเรียบร้อยแล้วฮะโดนกระเทาะแตกหมดแล้ว
พอเข้ามาดูชั้นสองโอ้โหห้องนี้เละอย่างนี้เลย

คุณทิพวันบอกปกติก็ไม่ได้ไปฝากธนาคาร
แต่งานนี้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
อาจจะอันนี้สันนิษฐานอาจจะเป็นลูกน้องเก่า
อาจจะเป็นคนงานเก่าเพราะทำโรงงานกระดาษ

เพราะเข้านอกออกในเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยเคยเป็นแบบนั้นได้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจภูทรโพแก้วดูแล้วคนร้ายใช้เวลานาน
กว่าจะสามารถเอาทรัพย์สินเป็นหลักล้านล้านเนี่ยออกไปได้
ดังนั้นก็ค่อยแกะรอยกันต่อไปนะครับ

เชื่อว่างานนี้คนร้ายไม่ใช่แค่รายเดียวอย่างแน่นอนครับ